ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันคุณผู้ชมคือที่ปฐุมเนี่ยนะมันมีคนถ่ายคลิปเหมือนเป็นผู้หญิงแต่งตัวเซ็กทรงเซ็กซี่กันหน่อย
ไปยืนอยู่ข้างทางแล้วมีผู้ชายขับรถแวะเวียนเข้าไปถามเท่าไหร่กี่บาท
อย่างนั้นอย่างนี้เหมือนมีการเสนอขายบริการทางเพศกันแบบโจ่งครึ่ม
แล้วก็อ้างว่าโอ๊ยไปได้เคลียร์กับคนในพื้นที่แล้วหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่อะไรเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็เป็นคลิปนี้ออกมาคุณผู้ชมก็ต้องไปตรวจสอบกันหน่อยนะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ในชุมชนเขาเรียกว่า แถวแถวคลองเจ็ดนะฮะที่ตำบลลำผักกูด
ชุมชนธราดลวิวอยู่ที่อำเภอธัญบุรีปฐุมธานี
เป็นผู้หญิงเนี่ยยืนกัน
ทีละคนสองคนอยู่ริมทางแบบนี้

เรียกพี่คะไปไหมไปไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
คนก็จอดแวะเวียนกันไปพอจอดปุ๊บเธอก็จะเสนอ
อย่างนั้นอย่างนี้ไปหลับนอนกี่โมงกี่บาทเธอก็ว่ากันไป
บางคนก็ยืนคนบางกลุ่มก็ยืนคนเดียว
สักพักหนึ่งก็มีสองคนสามคนสี่คนบ้าง
แล้วแต่ชักชวนกันมานะฮะ
คลิปนี้มันอยู่ในซอยทางเข้าหมู่บ้านพรที่สารสี่
ผ่านไปยังแถวเทคโนมราชมงคลธัญบุรีได้

เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเดิมทีซอยนี้
มันมีสถานบันเทิงมีร้านอาหารคาราโอเกะอยู่
แต่มันพอมันมีโควิดสิบเก้าเนี่ยมันปิดหมดเลย
คนเหล่านี้ก็ตกงานทำยังไงล่ะก็อยากจะหารายได้
ก็เลยเลือกที่จะไปยืนข้างทางริมทางแบบนี้
เพื่อไปชักชวนลูกค้ามาใช้บริการ
ที่นี่มันเป็นร้านเลยเปิดมานานแล้ว มันตั้งแต่สมัยสิบยี่สิบปีแล้วนะ
ผมยังไม่มาก็ไม่ใช่คนเที่ยวก็เลยไม่รู้ตอนนี้ไอ้ร้านนี้เขา
สั่งปิด สั่งปิดไปก็

เป็นไงตอนคืน เขาก็ เดินเรียกขายบริการอะ ใช่ครับ ก็ยืนริมถนนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เหรอมีทุกวัน ครับผม
คืน ครับ ที่ไหนโอ้มันก็ ตลอดแนวครับผม ครับผม ครับผม มีทุกคืน ประมาณกี่คน อ๋อตลอดแนวเลยเหรอ ก็คืออยู่ฝั่งข้างหน้าตรงนู้น อืม มันเขาจะมีรถเรียกรถ

มายืนบกมือทักทายพี่น้องประชาชน
ทีนี้มันมีผู้หญิงที่ถูกถ่ายคลิป
จริงแล้วคลิปนี้มันไม่มีการเบอร์หน้าหรอกนะ
ค่ะเธอก็โดนถ่ายชัดเจน
เธอก็เลยต้องไปพบกับพนักงานสอบสวนนะ
มีน้องจอยกับน้องสายมา

เขาบอกว่ามันคือในคลิปมันมีบางช่วงบางตอนที่มันเหมือนมีการกล่าวอ้างว่ามีการจ่ายเงินให้กับตำรวจท้องที่แล้ว
ใช้บริการได้ไม่ผิดหรอกอย่างนั้นอย่างนี้

เขาบอกว่าที่อ้างไปเนี่ยมันเป็นแค่การอ้างเฉย
สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีการไปจงไปจ่ายให้กับนายอำเภอหรือว่าตำรวจตามที่ปรากฏในคลิปหรอก

สุดท้ายตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาไปติดต่อชักชวนแนะตัวติดตามหรือรบเร้าบุคคลบนถนนหรือสาธารณสถานหรือกระทำการดังกล่าวในที่อื่นเพื่อเป็นการค้าประเวณี
ล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยตำรวจสพธัญบุรีกับฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจเขาเรียกว่าออกไปตรวจเลย
กว่าห้าสิบนาย ไปอยู่ตามซอยนี้เลยก็ไม่พบน้องมายืนอีกแต่อย่างใด